ใครที่อยากจะหาอะไรอร่อยทานบอกเลยนะคะว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปทานผัดไทยนรกแตก

น่าสนใจนะอยากไปแล้วค่ะ
ติดตามกันเลยในช่วงสะบัดรอบกรุง
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอยากจะรีบตรงไปถึงร้านเลยค่ะนี่
ไปพบกันเลยนะคะที่ร้านผัดไทยนรกแตก
ดูนี่ใช้กระทะจีนคั่วไฟร้อนแบบนี้นะโอ้โห ของแท้แน่นอนเลยค่ะ
ร้านผัดไทยนรกแตกเนี่ยตั้งอยู่ถนนลาดย่าแขวงธนบุรีเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร
ร้านนี้เมนูเด็ดก็คือผัดไทยค่ะ
ลูกค้าบอกติดใจรสชาติที่นี่จัดจ้าน
แล้วตอนทำเนี่ยไฟลุกนะ
แล้วพอทำเสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟมาในกระทะร้อน

มีองค์ประกอบเยอะมากใช่ไหมพี่ดาว
เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดาวที่ไข่แดงไม่สุกอะ
เวลาทานเข้ากันเนี่ยโอ้โหอเด็ดอร่อยจริง
ทางร้านบอกนะคะว่าร้านนี้เขามีสูตรเด็ดก็คือ
น้ำซอสของเขาไม่เหมือนใครนะอร่อยยืนหนึ่งเลยค่ะ
ส่วนเมนูผัดไทยมีให้เลือกหลายเส้นหลายแบบ
ว่าจะเป็นผัดไทยทรงเครื่องผัดไทยไข่เค็มผัดไทยวุ้นเส้น
แล้วก็มีเครื่องเคลียงมาให้ด้วย
ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองก็ไปได้
ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์

เวลาเปิดคือบ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ

ผมเคยลองไปทำผัดไทยของรายการไทยรัฐทีวีนี่แหละ

ก่อนที่จะมากินเนี่ยก็ผัดดูเหมือนจะง่าย

เขาจะไม่เหมือนกันนะน้ำ ซอส อะ อา ใช่ เออครับ ใช่ค่ะ อยากไปพิสูจน์ความอร่อยก็ตามไปได้เลยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง